คอนเสิร์ตจบแต่คนไม่จบ
คงเดาไม่ยากนะว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร

ก็จัดคอนเสิร์ตให้ประชาชนได้มีความสุข
แต่กลุ่มนี้มาตีกันนะฮะ

ยังดีไม่ได้ตีกันในงาน
แต่อย่างที่บอกว่างานจบคอนเสิร์ตจบ
คนไม่จบออกมาตีกันต่อนอกงานเนี่ยนะครับ

ที่จุดชมวิวสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง

ก่อนที่ในคลิปจะเห็นว่าตำรวจ
เข้าควบคุมสถานการณ์นะครับ

คอนเสิร์ตจบคนไม่จบอย่างที่บอก
กลุ่มวัยรุ่นยังรวมตัวกันที่ลานจอดรถ

ก่อนจะเกิดเหตุวิวาดกันตามคลิปครับ
อย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้แม้

กลุ่มวัยรุ่นก็ยกพวกตีกันหน้าเวทีเหมือนกันคุณ

ตำรวจก็ใช้กระบองในการขู่ในการไล่เลยนะฮะ
แล้วก็ควบคุมหัวโจกที่ก่อเหตุไปแล้ว

ในงานตีกันเดี๋ยวมาเคลียร์กันข้างนอก

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่บริเวณจุดจัดงานคอนเสิร์ต

พ่อค้าในงานนะฮะให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าเมื่อคืนนี้มีเหตุทะเลาะวิวาดกันหลายกลุ่มเลยนะ

หรือกลุ่มที่หลังเลิกคอนเสิร์ตเท่านั้น

แต่ตำรวจก็เข้าระงับเหตุได้ในทุกจุด
ทำให้งานคอนเสิร์ตดำเนินต่อไปจนจบได้นะฮะ

ไปถึงวันลอยกระทง แปด พฤศจิกายน ก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบดูแล แล้วก็แบ่งกำลังพลในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยให้ดีนะครับ ทุกงานทุกพื้นที่นะคุณนะ ทุกจังหวัดด้วยค่ะ